ซึ่งพี่หนุ่ยพงศุกร์นี่แหละอยู่ในงานนี้ด้วยนะคะ
เริ่มกันที่เรื่องของการถ่ายภาพก่อนเลยดีกว่า
ต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยเทรนด์การถ่ายภาพกลับมาฮอตฮิตอีกครั้ง
กล้องขายดิบขายดีกันนะคะ
ก็คือเป็นกล้องแบบตัวท็อปที่สุดเลยนะคะ
ให้ความละเอียด ยี่สิบจุดแปด ล้านพิกเซล

ล้านสองแสนแปดหมื่น เรียกได้ว่าถ่ายภาพกลางคืนเนี่ยสามารถกลายเป็นภาพกลางวันได้เลยทีเดียว

ก็เป็นเทรนด์ของกล้องในปีนี้ที่ต้องรับรองรับการถ่ายแบบคมชัดขนาดนี้นะคะ
และที่สำคัญเก็บแบบ สามร้อยหกสิบ องศาได้ด้วยมี สอง เลนส์เก็บภาพวายนะคะ
มีชื่อว่า เอิ่ม สามหกศูนย์ นั่นเองลองไปหากันดูนะคะ

โดยตู้เย็นนี้ก็มาพร้อมกับหน้าจอ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว

เพื่อให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถตรวจสอบสิ่งของภายในตู้ได้ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเปิดดู
เพื่อดูข้อมูลผ่านทางแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟน
ขณะที่ออกไปช้อปปิ้งข้างนอกดูได้ด้วยว่า
ตอนนี้เนี่ยในตู้เย็นของเรามีวัตถุดิบอะไรเหลือ

เนื้อจะหมดหรือยังผักจะหมดหรือยัง
ดูได้เลยนะคะ ผ่านสมาร์ทโฟนของเราเป็นแอป Sync กัน
นอกจากนี้ตู้เย็นยังมีเซ็นเซอร์สำหรับวัดอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นด้วยนะคะ
ซึ่งก็จะช่วยคำนวณอายุของอาหารสดเนี่ยว่าตอนนี้ใกล้หมดอายุหรือยัง

อีกทั้งยังมีลำโพงสเตอริโอให้ระบบเนี่ยสามารถแจ้งเตือนเราได้ว่า

บอกเราให้รู้ว่าอาหารเหล่านั้นลดราคาเมื่อไหร่
หรือแม้กระทั่งของหมดอยู่ที่บ้าน
เราก็สามารถสั่งของออนไลน์ผ่านทางตู้เย็นนี้ได้เลยเช่นเดียวกัน
จอเนี่ยแสดงสูตรอาหารได้ด้วยนะคะว่า

คล้ายๆเป็นหนึ่งครัวกากา
ผ่านทางเอ่อหน้าจอ
ตู้เย็นนะคะ บอกเราได้เหมือนกันช่วยคิดแทนเราด้วย เอาของที่มีอยู่ในตู้มาทำเมนูนะคะ
แถมยังสามารถเล่นเพลงผ่านสถานีออนไลน์ได้อีกด้วยทำอาหารไปฟังเพลงเพราะๆไป
จริงๆแล้วเนี่ยเริ่มมีความคิดแนวคิดแบบนี้มาสักพักหนึ่งแล้วสักปีสองปีมาแล้ว
แต่ว่าปีนี้วางขายชัวร์ๆแล้วนะคะ แต่จะเริ่มขายในเกาหลีใต้กันก่อน
เขาชิงพื้นที่เปิดตัวจอต้นแบบขนาด สิบแปด นิ้วนะคะ เป็นจอแบบใหม่
ปกติก่อนหน้านี้จอที่เราหวือหวากันก็คือจอแบบไหลได้
แต่อันนี้เป็นจอที่ล้ำขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ
จอนี้เป็นจอต้นแบบขนาด สิบแปด นิ้ว งอแล้วก็ม้วนได้ราวกับเป็นกระดาษเลยค่ะ
โดยก็ลองคิดดูว่าจะเอาจอแบบนี้ คือตอนนี้เขาเปิดเทคโนโลยีมา เปิดนวัตกรรมใหม่มา
ก็ขึ้นอยู่กับผู้ผลิตค่ายต่างๆ อีกว่าจะสามารถนำจอไหลแบบนี้ไปใส่อุปกรณ์อะไรได้อีกนะคะ
อย่างเช่นใช้กับสมาร์ทโฟนอะแท็บเล็ตหรือว่าอาจจะเป็นโทรทัศน์แบบจอโค้ง
หรือลองจินตนาการดูว่าตอนนี้เป็นเทรนด์ของ smart home ใช่ไหมคะ
อาจจะมีเฟอร์นิเจอร์ที่แบบเป็นโซฟาแล้วมีจอไหลอยู่ก็เป็นได้

ก็ขึ้นสุดแล้วแต่ผู้ผลิตเลยล่ะ
ว่าจะเอานวัตกรรมที่เขาเปิดตัวมาเนี่ยไปใช้ทำอะไรสร้าง
ผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ ๆ ได้บ้าง ถือว่าเป็นความสนุกของการเปิดตัวหน้าจอใหม่ เมื่อก่อนเนี่ยเขาแข่งกันเรื่องความคมชัดมาเรื่อยๆใช่ไหม คะ จนคมชัดทะลุ ห้าเค ชัดจนไม่รู้จะชัดแค่ไหน ไม่ไหวแล้วก็เลยมาถึงของรูปแบบการดีไซน์หน้าจอกันบ้างดีกว่า อา ค่ะ จนมันไม่ไหวแล้วใช่ไหม?

จะมีจอที่พับได้โค้งได้ม้วนได้
สุดท้ายก็คือเป็นจริงแล้วปี สองพันสิบหก มาแล้ว

อาจจะสามารถเอาจอไปม้วนเก็บในกระเป๋าก็ได้
หรือเอาไปติดบนเฟอร์นิเจอร์บ้านก็ได้
หรือจะติดตั้งให้พับโค้งไปตามสัดส่วนของรถ
ที่ใช้บนโซนแสดงรถก็ย่อมได้
น่าจะเป็นมิติใหม่ในการนำเสนอรูปแบบต่างๆ
Presentation ต่างๆ น่าจะ หวือหวาขึ้นเยอะละปีนี้ อืมอืมครับน่าจะเก๋ขึ้นเยอะเลย